มีคุณแม่คนหนึ่งไปแจ้งความบอกว่ามีเพื่อนบ้านวัยสามสิบเอ็ดปี
ล่อลวงลูกสาวเข้าไปในบ้านทำทีเป็นให้ช่วยขนของ
สุดท้ายก็ไปข่มขืนลูกเขาแล้วก็มีหลักฐานเป็นไลน์ในโทรศัพท์มือถือว่าชวนไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ
คุณแม่คนหนึ่งพาลูกสาววัย สิบสอง ปีนะฮะนักเรียนชั้นป หก ไปพบกับตำรวจภูธรปลวกแดงที่ระยอง
ไปแจ้งความเอาผิดเพื่อนบ้านชื่อว่าในหนุ่ยอายุสามสิบเอ็ดปีที่ข่มขืนลูกสาวของเธอ
บอกว่าเพิ่งจะสังเกตเห็นความผิดปกติของลูก
เช้าเมื่อวานเนี่ยก็เลยแอบหยิบโทรศัพท์มือถือลูกไปดู
แล้วก็ไปเจอข้อความในไลน์ในหนุ่ยเพื่อนบ้านส่งมาชักชวนลูกไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยครับ
เธอก็เค้นถามความจริงจากลูกสาว ลูกก็ยอมรับว่าในหนุ่ยเนี่ยข่มขืนตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
วันนั้นลูกสาวแวะไปที่บ้านในหนุ่ยเพราะว่าจะไปเล่นกับลูกสาวของในหนุ่ยอีกทีนึง
เรียนชั้นปสองด้วยกันโรงเรียนเดียวกันแต่พอดีเมียกับลูกของนายหนุ่ยไม่อยู่บ้านครับ
อันนี้คือพ่อของเพื่อนนะ พ่อของเพื่อนนายหนุ่ยก็ออกอุบายอะไปช่วยหาของในห้องนอนหน่อยได้ไหมลูก
จากนั้นก็พากันขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ไปข่มขืนเขา
หลังจากก่อเหตุในหนุ่ยสั่งห้าม ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร

ป้องกันตัวไหมหรือยังไง
ก็บอกว่าอย่ามันไม่ดีหนูยังเด็กอยู่เขาก็เขาก็ทำต่อหนูก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะเขาแรงเยอะกว่าหนู อ่าใช่เขาเป็นผู้ชายแรงกว่าใช่ไหม
หลังจากรับแจ้งความตำรวจก็ส่งตัวเด็กหญิงคนนี้

หมายจับในหน่วยไปสอบปากคำแต่ว่าเขาไหวตัวทัน
หลบหนีไปก่อนนะครับตอนนี้ก็กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ